ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
มีเครื่องบินของสองสายการบินนะคะคุณผู้ชมต้องมีการจอดฉุกเฉินนะคะ
เพราะว่าคือล่าสุดผู้อำนวยการท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวง
บอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศที่ตอนนี้ขมุกขมัว
มีปัญหาอยู่อย่างที่คุณสองคนเล่าให้ฟังเนี่ยนะ
แต่น่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องของเครื่องของเครื่องบินเนี่ย
มันขัดข้องเองนะไม่เกี่ยวกับสนามบินนะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย

มีผู้โดยสารจำนวนมากได้รับผลกระทบ
เครื่องบินที่ประสบเหตุมีสองสายการบินด้วยกัน
โดยที่ขณะนักบินกำลังนำเครื่องบินขึ้น
ปรากฏว่าสัญญาณไฟเตือนเครื่องยนต์หมายเลขหนึ่งเกิดการขัดข้อง
นักบินจึงต้องบินกลับมาแล้วก็นำเครื่องลงจอดที่หลุม
เพื่อนำผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบ คนพร้อมกับสัมภาระใต้ท้องเครื่อง
ลงจากเครื่องบินแล้วก็นักบินก็ดำเนินการทดสอบเครื่องยนต์อีกครั้ง
แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้
ก็เลยสุดท้ายแล้วต้องยกเลิกเที่ยวบินเพื่อรอการแก้ไขนะคะ
ต่อมาทางสายการบินได้มีการแจ้งให้ผู้โดยสารเดินทาง
แต่ปรากฏว่าก็มีที่นั่งเหลือเพียงสี่สิบท่านเท่านั้น
ส่วนที่ประสงค์จะเดินทางก่อนก็ให้ซื้อตัวกับสายการบินอื่นแทน
โดยจะไม่ได้รับเงินค่าตัวโดยสารคืนทันทีนะคะ
ต้องรอทำเรื่องนะแล้วเดี๋ยวจะคืนเงินให้ภายหลัง
อีกหนึ่งสายการบินที่ประสบเหตุเหมือนกันเมื่อวานนี้
เส้นทางเชียงรายสนามบินดอนเมืองค่ะ
เกิดเหตุขณะนำเครื่องบินขึ้นโดยระบบควบคุมแรงดันภายในอากาศของเครื่องเนี่ยมันขัดข้อง
หน้ากากออกซิเจนของผู้โดยสารตกลงมา
นักบินจึงต้องนำเครื่องลงมาจอดที่หลุมจอด
แล้วก็แก้ปัญหาโดยการทางสายการบินได้นำเครื่องเปล่าจากดอนเมือง
มารับผู้โดยสารที่ตกค้างกลับไปที่ดอนเมืองเมื่อวานนี้นะคะ
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนายวีรศักดิ์ชั้นบุญสัยผู้อำนวยการท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการขัดข้องทางเทคนิคของสายการบินเอง
ไม่เกี่ยวข้องกับสนามบินไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพอากาศที่ขมุกขมัว
จากปัญหาหมอกควันแล้วก็ไฟป่าแม้ระยะการมองเห็นของนักบินจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เมตร
ลดลงจากสัปดาห์ก่อนที่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตร
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคไม่เป็นอุปสรรคต่อการนำเครื่องบินขึ้นลง
ส่วนการช่วยเหลือด้านการบินเบื้องต้นผู้อำนวยการท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงบอกว่า
ได้มีการติดตั้งหัวสเปรย์น้ำแรงดันสูงไว้ที่หัวรันเวย์ทั้งสองด้าน
แล้วก็เพิ่มการมองเห็นของนักบินให้ดียิ่งขึ้น
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเนี่ยนะคะ